ที่จังหวัดเชียงรายตอนนี้ต้องระมัดระวัง
กับดินภูเขาสไลด์ลงมานะครับ

ดินภูเขาสไลด์ลงมาทับบ้านของสองยายหลาน

ในขณะที่ภาคใต้ครับจังหวัดพังงา

ยังคงต้องเฝ้าระวังและเสี่ยงเจอกับดินสไลด์ครับ
เกิดดินสไลด์บริเวณหลังบ้านของชาวบ้าน
ในพื้นที่หมู่ที่เจ็ดบ้านบางหมักตำบลกระโสม
อำเภอตะกัวป่าจังหวัดพังงานะครับ

มีความเสี่ยงสูงที่ดินจะสไลด์ลงมาอีก
ด้านสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดพังงา
แจ้งเตือนให้ชาวบ้านเร่งอพยพออกจากพื้นที่
พร้อมกั้นแนวเขตห้ามเข้า
และเฝ้าระวังสถานการณ์อย่างใกล้ชิดครับ

ดินภูเขาสไลด์ทับบ้านเลขที่ ห้าศูนย์หก หมู่ที่ สิบเก้า นะครับ
ในพื้นที่ของตำบลแม่สลองในอำเภอแม่ฟ้าหลวง
ทำให้นางอาเพียวลาเซและเด็กหญิงนุสราพรลาเซ

สองยายหลานซึ่งนอนอยู่ในบ้านนั้นบาดเจ็บ
ตอนนี้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลแม่ฟ้าหลวง
จากการตรวจสอบพบว่าบ้านเสียหายเกือบทั้งหลัง
นอกจากนี้ยังพบรถจักรยานยนต์ที่จอดอยู่ในบ้านเสียหายอีกหนึ่งคันด้วยนะครับ

ห้วยพลูวิทยาตำบลท่าสุดอำเภอเมืองเชียงราย

หลังน้ำป่าจากเทือกเขาดอยขุนน้ำแม่ข้าวต้ม
หลากเข้าท่วมนะครับจนต้องปิดการเรียนการสอนชั่วคราว
ส่วนสถานการณ์น้ำท่วมถนนพหลโยธินสายเชียงรายแม่จัน
พบว่าระดับน้ำลดลง
เช่นเดียวกันกับอำเภอแม่สายอำเภอพานและอำเภอป่าแดด
กลับเข้าสู่ภาวะปกติแล้วครับ
ส่วนที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับอุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุยยังคงปิดให้บริการน้ำตกแม่สา
ตำบลแม่แรมอำเภอแม่ริมอย่างต่อเนื่อง
หลังจากน้ำป่าไหลหลาก กระแสน้ำไหลเชี่ยวครับ และมีสีแดงขุ่นเกรงจะเป็นอันตรายต่อนักท่องเที่ยว
สำหรับจังหวัดนครสวรรค์นาข้าวที่กำลังออกรวงในพื้นที่หมู่ที่ เก้า ตำบลลาดยาวเสียหายหลายร้อยไร่
หลังน้ำท่วมขังนานกว่าสัปดาห์นะครับทำให้ไม่สามารถระบายน้ำออกไปได้
ชาวนาต้องปล่อยให้ต้นข้าวจมน้ำตาย
ปิดท้ายที่อำเภอเมืองหนองคายครับ กลุ่มผู้เลี้ยงปลากระชังในแม่น้ำโขงตำบลหินโงมกว่า แปดสิบ ราย
เร่งปรับกระชังให้เหมาะสมกับระดับน้ำโขงที่เพิ่มสูงขึ้นเพื่อป้องกันปลานอกน้ำ
หลังปลาในกระชังบางส่วนลอยน้ำตาย เจ้าของต้องเร่งจับขายก่อนปลาจะตายไปมากกว่านี้นะครับ